ทีนี้เราก็ยังตามกันต่อกับความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ก็ตำรวจเนี่ยล่าสุดเนี่ยช่วงเช้า
ทางด้านของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็มีการสอบสวนเพิ่มเติม
และคนที่สำคัญเลยก็คือในโบ๊ท
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุมตัวมาแล้วแต่ต้องสอบเพิ่ม
ของบ้านกำนันนกเนี่ยไปโยนทิ้งในน้ำ ครับ
เพื่อที่จะทำลายหลักฐานนี่มีการสอบเพิ่มเติมอย่างเข้มข้นนะคะ
แล้วก็เราก็จะมีการปรากฏภาพของหญิงสาวคนหนึ่งด้วยค่ะ
ที่บอกว่าหน้าตาค่อนข้างเคร่งเครียด
ถูกระบุว่าน่าจะเป็นแฟนของตำรวจนายหนึ่งซึ่งอยู่ในงานนี้
คือผู้หญิงคนนี้เคยมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วผู้หญิงชุดดำนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะก็เนี่ยเราเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะท่าทางของผู้หญิงคนนี้
คือคนเดิมกับชุดดำที่ก่อนหน้าเคยมาสอบให้ปากคำเนี่ยนะคะ
ท่าทางเธอก็เคร่งเครียดนะคะแล้วก็เหมือนกับนักข่าวพยายามจะถาม
แหละแต่เธอก็กดโทรศัพท์คุยอยู่ตลอดอะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของท่านรองโจ๊กค่ะท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็บอกแบบนี้
เปิดเผยนะคะบอกว่าเรื่องของการสอบปากคำพยานต่างๆผู้เกี่ยวข้อง

ก็เท่ากับว่าล่าสุดคุณผู้ชมสรุปตัวเลขกันอีกสักทีนึงก็แล้วกันนะคะ

สรุปแล้วมีพลเรือนยี่สิบแปดคน
ตำรวจมากถึงยี่สิบเก้านายนะคะ
ถ้ารวมทั้งหมดแล้วคนในงานมีห้าสิบเจ็ดคน

เพราะว่าเมื่อคืนบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ตอนกลางคืนสามทุ่มกว่า
จากเดิมที่มีตำรวจกี่คน ยี่สิบแปด คน

เพิ่มมาอีกนะฮะกลายเป็นยี่สิบแปดนะครับ
รวมแล้วจากเดิมห้าสิบห้าเพิ่มมาเป็นห้าสิบเจ็ดแล้วนะฮะ
โจ๊กบอกว่ามีเท่านี้แหละครบแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ตลอดสี่วันที่ผ่านมา
การสอบปากคำเนี่ยก็คืบหน้าไปเยอะมาก
โดยเฉพาะเรื่องการสอบปากคำแม่บ้านของกำนันนกนะคะ

เพื่อที่จะไล่ไล่ไปให้ถึงเรื่องของสวย
ว่ามีสวยในการเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า

มีการโอนเงินส่งเงินให้กับตำรวจ
ที่ก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับด้วย

แต่ณเวลานี้ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นใครบ้าง

ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีศักยภาพ
หย่อนยานก็ไม่ต้องอยู่ฟังเสียงเองเลยค่ะ
หวัดไหนเป็นแบบนี้อีกเดี๋ยวค่อยสแกนกันนะมีไม่กี่จังหวัดนะแล้วผมต้องเตือนเลยว่าผู้กับคนไหนผู้การคนไหนอ่า

นะครับไม่มีศักยภาพนะ
ก็ไม่ต้องอยู่นะครับนะถ้าอยู่

พลเรือนยี่สิบแปดตำรวจยี่สิบเก้านะครับก็จบแค่นี้นะครับ

ก็ยังไม่ได้ตั้งขึ้นมาเป็นคดีพิเศษนะคะ
แต่ว่าคดีนี้ยังถือว่าเป็นคดีปกติที่ทางตำรวจรับอยู่
แล้วก็ต้องรอข้อมูลต่างอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินต่าง
แล้วก็ตำรวจพอจะมีข้อมูลอยู่บ้างแล้ว
เดี๋ยวรอการขยายผลเรื่องของเครือข่ายกิ่งก้านสาขา

เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการหารือกับกรมอธิบดีบัญชีกลาง
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพื่อตรวจสอบร่วมกันหมดนะคะ
ทางกองพิสูจน์หลักฐานก็บอกมาแบบนี้ด้วยว่า
เซิร์ฟเวอร์สามารถกู้ได้นะคะไม่มีปัญหา
สอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุจนครบแล้ว
การกู้ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะคะที่บอกว่าถูกนำไปทิ้งลงน้ำเนี่ย
ก็ต้องเอามาประกอบการสอบสวน
เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
ก่อนหน้านั้นเขาห่วงนะว่าเรื่องเซิร์ฟเวอร์นี้จะกู้ได้ไหม

ก็มีการเอาไปเอาเซิร์ฟเวอร์รุ่นเดียวกันเนี่ย

แล้วก็เอาใดเป่าเอาอะไรทำให้มันแห้งซะ

แล้วปรากฏว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่เขาบอกไปซื้อตามห้าง
ลองมาแช่น้ำดูเนี่ยเขาสามารถกู้ข้อมูลได้
ทีนี้พอทำตรงนั้นได้ก็ค่อยมาทำกับเซิร์ฟเวอร์ตัวจริงอันนี้
เพราะเจ้าหน้าที่กลัวไงเกิดไปเริ่มทำที่เซิร์ฟเวอร์ตัวจริงเลย
มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาแล้วข้อมูลมันไปเลย

ว่าจะสามารถกู้ข้อมูลทั้งหมดมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่จมน้ำไปได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามกันด้วย
ส่วนเรื่องที่ว่าจะมีออกหมายจับใครเพิ่มเติม

แล้วก็เรื่องที่มีคนวิภาควิจารณ์กันว่า

พอเข้าไปติดอยู่ในเรือนจำแล้วได้รับสิทธิพิเศษ

ทางด้านของรองอธิบดีกรมราชธรรม

ได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกับผู้ต้องหา
หรือผู้หรือนักโทษรายอื่น

ไม่มีสิทธิพิเศษใดๆแน่นอนค่ะ ค่ะ

การขยายผลนะไปดูเรื่องปฏิบัติการ
ตรวจค้นเครือข่ายของกำนันนก

ว่าจะต้องทำอย่างตรงไปตรงมา

มันทั้งเรื่องอะไรล่ะสวยสติ๊กเกอร์

แล้วมันต้องไปดูธุรกิจต่าง

รวมถึงเรื่องของการดูแลครอบครัว

เมื่อเช้านะฮะ ใช่ค่ะนี่พลตำรวจเอก

บอกว่ากำชับตำรวจแล้วให้ดำเนินการ

กำลังกันไปร่วมค้นพื้นที่เป้าหมาย
กำนันนกที่จังหวัดนครปฐม

เป็นสองส่วน ส่วนไหนบ้าง

นี่แหละฮะที่ตำรวจกองปราบกับภาคเจ็ด

ขยายผลตรวจค้นเครือข่ายผู้มีอิทธิพล

ที่อาจจะเกี่ยวยงกับกำนันนก
ส่วนอีกคดีหนึ่งนะคุณก็คือคดียิงสารวัตรสิว

ว่าตำรวจจะไปผัวพันกับผู้มีอิทธิพล

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางรองโจ๊ก
โจ๊กเขาบอกอยู่แล้วว่าผมดูแลรับผิดชอบคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวสองนายตำรวจที่เสียชีวิต
คือสารวัตรสิวกับผู้กำกับเบิ้มต้นสังกัด
พร้อมกับเพื่อนร่วมรุ่นก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัว
ของนายตำรวจทั้งสองนายไปบางส่วนแล้ว
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็กำลังอยู่
ระหว่างการพิจารณาสวัสดิการด้านอื่นตามระเบียบต่อไป
ต้องช่วยกันดูแลกันละกันเพราะตอนนี้คุณผู้ชม ครับ
ก็เชื่อแหละตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยงก็เครียด

กลัวว่าตำรวจที่เครียดน่ะรวมถึงสื่อที่สัมภาษณ์

จนทำให้นายตำรวจคิดสั้นเหมือนกับกรณีผู้กำกับเบิ้ม
ลองฟังผบตรหน่อยค่ะ
ก็ได้กำชับไปแล้วว่าให้ทำตรงไปตรงมา
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นที่ให้ความสื่อมวลชน
เรื่องนี้ก็ต้องหาหลักฐานเพื่อโดยเฉพาะกำนันนก
ให้ให้แน่นแน่นหนานะครับที่ว่า
เพราะว่าจากพยานหลักฐานเบื้องต้นก็ทุกคนก็ สารออกหมายจับไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้
คดีนี้เป็นคดีหลักซึ่งอันนี้ก็ได้กำชับแล้ว
ให้ท่านรองสุรเชษฐ์ได้ดูแลอย่างดีนะครับ
เนี่ยท่านก็ย้ำนะตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับตำรวจ
เพราะว่าท่านบอกแบบนี้คือตำรวจที่ดีเนี่ยยังมีอีกเยอะ
อันนี้อาจจะมีตำรวจส่วนน้อยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
ดังนั้นก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับตำรวจส่วนใหญ่ที่เป็นตำรวจดี
ส่วนเรื่องการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรเนี่ยก็เพิ่ง
เพื่อที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่

เพราะว่าตอนนี้นายกท่านนายกเศรษฐาก็มีภารกิจค่อนข้างมากนะคะ